เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสา

สร้างความสะพรึงให้กับผู้พบเห็น
หลังตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษอรินทราช สองหก
นำกำลังบุคคลบ้านอภิชัยองค์วิสิต

เป็นการขยายผลหลังจับกลุ่มเฉลิมชนงะบัว

ในข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครอง

ที่ตำรวจแก่รอยตามหากุ๊กกิ๊กอยู่นาน

อดคล้องกับคำสารภาพของเฉลิมชน

ไว้ในที่ดินรกร้างหลังบ้าน

ตำรวจพบอาวุธปืนอยู่ในสภาพขัดลำ
และกระสุนเต็มแมกกาซีน สิบห้า นัด พบยาไอซ์และอุปกรณ์การเสพภายในห้องพัก และบ้านหลังน

เพื่อดูความเคลื่อนไหวรอบตัวบ้าน

หลับนอนทำให้รู้สึกรักกุ๊กกิ๊ก

แต่เมื่อเปิดดูกลับพบว่ากุ๊กกิ๊กขาดอากาศหายใจ

จึงเรียกเฉลิมชนมาช่วยขุดหลุมฝังศพ
แย้งกับคำให้การของเฉลิมชน
ที่ยืนยันว่าไอซ์ใช้เหล็กแป๊บตีกุ๊กกิ๊ก

ไอซ์กลับเปิดเพลงเพื่อกลบเสียงกระทั่งเสียชีวิต

ทราบว่าไอซ์เคยฆ่าถ่วงน้ำหญิงสาว

ตำรวจพร้อมนักประดาน้ำ ยี่สิบ ชีวิต

ท่ามกลางเสียงชาวบ้านที่ให้ข้อมูลว่าไอซ์

กินเนื้อขนาดใหญ่ที่มีความดุร้าย

อย่างมากในการดำน้ำหาหลักฐาน
ก่อนพบเส้นผมและโครงกระดูกมนุษย์

ผู้เสียชีวิตเป็นหญิงสาววัย สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี

ถูกห่ออยู่ในกระสอบผ้าถูกทับ

มีดัมเบลเหล็ก ห้า กิโลกรัมพันโซ่ถ่วงไว้
และมีเก้าอี้ไม้หินทับเอาไว้อีกชั้น

คาดว่าน่าจะมีผู้เสียชีวิตไม่น้อยกว่าสามราย

ผู้ปกครองแจ้งความว่าศูนย์หายในบ้านหลังนี้

และออยวัย สิบแปดถึงยี่สิบ ปี
สูญหายไปในช่วงเวลาเดียวกัน
ส่วนหีบเหล็กที่ไอซ์ใช้อำพลางศพ

ที่เป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์

โดยความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยทรมาน

และร่วมกันเคลื่อนย้ายศพสารพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต